เท่าไหร่นะครับแต่คราวนี้เป็นภาพที่เผยแพร่ในโลกโซเชียล

กุ้งเต็มจานถูกย่างจนไหม้เกรียม

นำซ้ำลูกค้ากลุ่มนี้ที่โพสต์ในโลกโซเชียล
โพสต์กลับมาให้ทางร้านได้เห็นแบบเจ็บใจนะ
เขียนข้อความว่าอย่าได้ทิ้งให้กุ้งอยู่คนเดียว

คือลักษณะเหมือนแบบประชด
หรือว่าเยอะทางร้านบอกว่านี่ไง
แล้วยังไงพวกเราไม่กลัวหรอก

พอเจ้าของร้านบุฟเฟ่มาเห็นโพสต์นี้
จึงนำเรื่องนี้แหละครับมาร้องผ่านทางเพจแหม่มโพดำ
แล้วก็ระบุข้อความว่าในฐานะเจ้าของร้านบุฟเฟ่
ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการกินให้พอดีอย่าทิ้งคว่าง
เห็นลูกค้ามาทานแล้วโพสต์แบบนี้รู้สึกเสียใจ
เสียดายของมากตักมาทานให้หมดจะไม่ว่าเลย
แต่มาปิ้งทิ้งปิ้งคว่างไว้แบบนี้
ภาพลูกค้าที่มาทานและลงโพสต์ด้วยความไม่รู้สึกอะไร
มาเช็คอินในเพจของทางร้านอีก
เห็นแล้วเจ้าของร้านแบบฉันมันช้ำใจ

กุ้งร้านนี้ถือว่าตัวใหญ่ดีนะนะครับ
นี่คือเรื่องแรกที่โพสต์กันในโลกโซเชียล
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งให้คุณอาริยาเล่าเพราะเรื่องเกี่ยวกับสาว

คือเมื่อวานก็เห็นเขาแชร์กันนี่แหละ
เป็นถุงน่องถุงน่องขาเรียวคุณสืบสกุล
เห็นไหมข้างล่างเนี่ยคือใส่ถุงน่องนะ

พอดึงขึ้นไปปุ๊บขาจะเรียวเพลียวสวยทันทีเลย
ขาเรียวแบบนี้แล้วเลือดข้างในมันไหลเดิน

เมื่อวานยังบอกเลยสั่งเลยสั่งเลยเชอรี่อยากได้

ก็มานั่งคิดดูอีกทีนึงอ้าวแล้วเลือดมันจะไหลเวียนไหมล่ะ
อันนี้เป็นแฟชั่นของเกาหลีเลยนะ

สาวไทยเนี่ยโอ้โหพรีออเดอร์กันเยอะ

ทีนี้คุณผู้ชมใครที่สั่งไปแล้ว

ถึงผลกระทบของการสวมใส่ถุงน่องขาเรียว

ผื่นฝีมีลูกยากมาครบ

เพราะด้วยความที่มันรัดเกินไป
อกจากนี้ยังไปกดทับเส้นประสาทที่ขาหนีบ

เส้นเลือดขอดเหนื่อยง่ายแล้วก็ส่งผลต่อจิตใจด้วย
ทำให้เกิดอาการหงุดหงิดโดยไม่รู้ตัว นอนไม่หลับ
โอ้โหนี่คือเหมือนกับกินยาลดความอ้วนเลยคุณสืบสกุล

ใช่แล้วเขาก็บอกว่าที่กล่าวมาเนี่ยแค่เบาะนะ
ทางเพจคุยกับหมอจิ๋ม
ก็โพสต์ถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นอีกหลายโรคเลยค่ะ
คุณผู้ชมอยากอ่านเพิ่มเติมเข้าไปดูในเพจที่บอกได้นะคะ
พอเห็นแบบนี้แล้วก็ตัดสินใจใหม่แล้วล่ะคุณสืบสกุล
ก็เดินขายใหญ่แบบนี้ไปนั่นแหละค่ะ

เออนะขาเพลียวไปดูไม่มีเนื้อมีหนัง
ไม่ทีแรกอยากแบบว่าขาเรียวเหมือนสาวพิชชี่ไง

ชี่ของเราเขาขาเล็กนิดเดียวเองนะฮะ